เพราะว่าวันที่สามมีนาคมวันเสาร์ที่ผ่านมานะ
เขามีการทำพิธีไหว้ครูหลวงพ่อเปิ่น
ที่วัดบางพระที่นครปฐมไปแล้ว
งานนั้นก็มีลูกศิษย์ลูกหาไปแล้วก็ของขึ้นกันเยอะเลย
จะเป็นอาการปกติในทุกปีที่จะเห็นของขึ้นแบบนี้

ใช่ฮะโดยเฉพาะที่ศักดิ์ไปแล้วเหมือนมีลักษณะเป็นเสือ

ครั้งที่สามเนี่ยครับลูกศิษย์ลูกหาก็เยอะ
แต่ครั้งนี้ที่ลูกศิษย์สายอีสานที่จังหวัดอุบล

ท่านเคยทุดงไปที่แถบภาคอีสาน
ก็ที่จังหวัดอุบลนะครับอุบลรัชธานี
และที่สำคัญครับอาการของขึ้น
คุณบุ๊คคุณดาวเคยไปงานไหว้ครูแบบนี้ไหม

ของขึ้นนะครับขึ้นแบบโอ้โหแบบอย่างนั้นเลยฮะ
ผมว่าดูภาพ ก่อนดีกว่าไหมแบบว่า ต้องดูคึกคักมากเลยฮะอะไร ภาพอืมอืม

ทันทีที่เริ่มพิธีบูชาไหว้ครูใหญ่ประจำผู้สาว
ปีบรรดาศิษย์จอมขมังเวศ
ก็ได้แสดงอาการประหลาดท่าทางแตกต่างกันไปครับ
ตามรอยสักที่ได้สักไว้ตามร่างกาย
บางรายก็ส่งเสียงกรีดร้องร่ายรำแล้วครับ

บรรดาสิทธิ์ที่เข้าร่วมพิธีได้ปลดปล่อยของ
โดยการแสดงอาการของขึ้นอย่างคึกคัก
และเมื่อเสร็จสิ้นพิธีไหว้ครูอาจารย์ออส
หรือชื่อจริงว่านายมนตรีพุ่มทิพย์

และศักยันต์ลงคาถาอาคม
ให้กับศิษยานุสิตที่เข้าคิวยาวเหยียด
สำหรับพิธีไหว้ครูก็ได้ยึดถือปฏิบัติกันมา

ตั้งแต่สมัยหลวงพ่อเปิ่นพระเกจิอาจารย์ชื่อดัง
วัดบางพระจังหวัดนครปฐม ครับ

และได้ถ่ายทอดประสิทธิประสาทวิชาต่าง
ให้กับพ่อบุญมีพ่อของอาจารย์ออส
ซึ่งเป็นลูกศิษย์สายตรงในฝ่ายคลาวาสในภาคอีสาน
ด้านนายสมโพธิสุวรรณราชลูกศิษย์อาจารย์ออสก็กล่าวว่า
ได้เข้ามาปวรณาตนเป็นลูกศิษย์
จากการชักชวนของสิทธิ์รุ่นพี่
ทั้งนี้จากที่เคยใช้ชีวิตแบบวัยรุ่นทั่วไป
คบเพื่อนเที่ยวเกือบจะเสียการเรียนอยู่แล้วครับ
หลังจากได้เข้ามาเป็นลูกศิษย์อาจารย์ออส
ก็ได้นำหลักคำสอนของอาจารย์ออส
และอิงคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
คือคิดดีพูดดีทำดี

กระทั่งประสบความสำเร็จในชีวิตครับ
ครับโดย ครับพระอาจารย์เปิ่นหรือว่าพระอุดมประชานาถเนี่ย ดูดิฮะ
เป็นเกจิดังเมืองนครชัยศรีนะ

แล้วก็เป็นผู้ที่มีความขลังในเวท
แล้วก็เป็นผู้ที่มีจิตใจบริสุทธิ์
คือท่านอุปสมบทแล้วก็อยู่ที่วัดบางพระมาตั้งแต่อายุ ยี่สิบ ปี

เคยพูดถึงเรื่องของของขึ้นนี้
ว่าบอกว่าต้องไหว้ครูทุกปีถ้าไม่ไหว้
ก็จะเป็นโน่นเป็นนี่ปวดหัวตัวร้อน คือโบราณเขาว่ามันร้อนคือร้อนวิชา ก็ต้องกราบไหว้ครูบาอาจารย์ทุกปีจะได้ให้ลูกศิษย์เนี่ย ครับ อืม ดับร้อน
เขาบอกจะได้ดับร้อนไอ้ที่ร้อนมันจะได้สงบ
บางคนศักดิ์ไปมากยิ่งร้อนยิ่งขึ้น
สุดแท้ก็อยู่ที่หัวใจอยู่ที่ใจ
ถ้าใจอ่อนก็ขึ้นง่ายใจแข็งก็จะไม่ค่อยขึ้นนะครับ
บางคนเขาบอกหนาวร้อนขนลุกสู้ซ่าไปหมดเลยนะฮะก็จะเป็นอาการของขึ้นเราจะ
ในทุกครั้งที่มีการกำหนดการไหว้ครูโดยเฉพาะที่วัดบางพระที่นครปฐม
ซึ่งเป็นวัดของหลวงพ่อเปิ่นเนี่ยโอ้จะมีลูกศิษย์ลูกหาไปเยอะมากเลย
ตามมานานเหมือนกันนะครับเรื่องนี้นะครับแต่ว่าโปรดใช้วิจารณญาณในการชมนะครับ
เป็นเรื่องความเชื่อแล้วก็เป็นเรื่องของเรื่องแปลกที่เอามาเล่าให้ฟังนะคะ